หนึ่งคาถาละกัน คาถาหน้าหน้าทองลงไปเลย ได้เลยค่ะ
จะเป่าคาถาเพื่อให้เธอลงรัก

โจอี้ภูวสิทธิ์คุณผู้ชมค่ะ
คนนี้ฮอตมากนะคะ
บอกเลยว่าเพลงนี้มาแรงนะ

โด่งดังแบบเต็มคาราเบล

ล่าสุดเนี่ยเผยว่าคิวงานแน่นเอียดไปถึงปีหน้าเลยนะคะ
มีข่าวว่าตอนนี้ค่าตัวของนักร้องหนุ่มพุ่งปรี๊ดไปแล้วด้วย
โจอี้เนี่ยรับแบบตรงว่าเอ้าก็ค่าตัวขึ้นจริงครับ
แต่ว่าไม่มากยังจ้างกันได้ครับ
งานเยอะคิวแน่นแบบนี้เรื่องสุขภาพก็แอบน่าเป็นห่วงเหมือนกัน
เจ้าตัวค่ะมีเรื่องกรดไหลย้อน
โอ้โหพูดถึงแล้วแบบว่าปวดไส้ขึ้นมาเลย
คือต้องดูแลเรื่องอาหารการกินมากขึ้นนิดนึง

ส่วนประเด็นที่พอดังมีคนจับตามองมากขึ้น
เจ้าตัวบอกว่าต้องระวังตัวมากขึ้น
แต่ก็ไม่หวั่นนะโดนขุดอดีต

ไปฟังเสียงสัมภาษณ์จ้า เริ่มขึ้นค่าตัวนิดหน่อยครับก็ขึ้นไปตาม step แต่ละเดือนแต่ละเดือนครับแต่
ก็ยังไม่แพ้ครับสมเหตุสมผลครับแต่ว่าผมผมเล่นถวายชีวิตครับเป็นห่วงครับเป็นอยู่ครับตอนนี้ผมเป็นเกิร์ด เป็นเกิร์ด เหมือนมันเป็นกรดไหลย้อน
เวลามันขึ้นมามันอาจจะร้องเพลงไม่สะดวกหรือว่าอะไรอย่างนี้

ไม่กลัวขุดครับเพราะว่าผมแก้ศูนย์แก้รอเรียบร้อยแล้ว
ในอดีตเออนะคะเรียบร้อยแล้ว

กับไฮกลายเป็นนักล่ารางวัลมากกว่านักร้องไปแล้วนะ
ล่าสุดค่ะไฮก็ทำเอาเพลงแบบแฟนคลับนะสาวๆใจสั่นกับภาพโชว์ซิกแพค
คุณผู้ชมไหนดูซิโอ้โหนะ ซ่อนรูปเหมือนกันนะเนี่ย
เออเจ้าตัวก็เขินไม่คิดว่าคนจะสนใจเหมือนกัน
ก่อนจะแย้มว่าตอนนี้มีงานแสดงติดต่อมาบ้างแล้วด้วย
แต่รายละเอียดยังขออุบไว้ก่อนนะครับไปฟังเสียงจ้า

วนชวนกันเล่นตลอด ชวนกันเล่นตลอดก็ออกกำลังกายกันที่บ้านเนาะ
พี่เจกับแม่ฮายจะเป็นดาราท่านหนึ่งแล้วเหรอ ใช่
น้องต้องติดตามแล้วนะคะ รอติดตามได้ทุกอย่างเลยทุกผลงานนะคะ